คุณผู้ชมฮะเมื่อคืนเป็นคืนสุดท้ายของ
การจัดงานนามัศกาลองค์พระสมุทรเจดีนะฮะ

คุณผู้ชมฮะกู้ภัยกำลังช่วยวัยรุ่นกลุ่มนี้
ตีกันได้รับบาดเจ็บถูกฟันถูกแทง
เอ้าอีกกลุ่มหนึ่งตีกันอีกแล้ว
ให้คุณผู้ชมดูคลิปที่กู้ภัยถ่ายไว้หน่อยนะครับ
โอ้โหชุลมุนวุ่นวายโอ้ยกลุ่มนี้ก็ช่วยอยู่นะฮะ
ทางนู้นก็ตีกันอีกแล้วเดี๋ยวก็มีคนเจ็บเพิ่มอีกนะครับ

กู้ภัยสมาคมกู้ภัยสมุทรปราการนะครับ
ขณะลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
บริเวณรอบนอกของงานพระสมุทรเจดี

เหตุว่ามีกลุ่มวัยรุ่นยกพวกไล่ทำร้ายกัน
มีผู้บาดเจ็บหลายราย

เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
แม่ขณะที่กำลังช่วยเหลือคนเจ็บกันอยู่
ทีนี้ฮะตำรวจฝ่ายปกครองกู้ภัย
กระจายกำลังเข้าระงับเหตุทะเลาะวิวาดกันอีกกวนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
คุณคือมันแตกไปหลายกวนหลายกลุ่มหลายจุดเหลือเกิน
โดยขณะที่กำลังควบคุมสถานการณ์อยู่นั้น
กลุ่มผู้ก่อเหตุก็ยังมีการไล่ทำร้ายกันบริเวณใกล้เคียง
เจ้าหน้าที่บอกวหนึ่งเรียกวสองขอเสริมกำลังโดยด่วน
ควบคุมพื้นที่ให้ครอบคลุมให้หมดเลย
แล้วก็ตรวจค้นอาวุธผลักดันให้แยกย้ายกลับบ้านพักกันไปนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบวงจรปิดโดยรอบ
ไว้เป็นหลักฐานเพื่อติดตามกลุ่มผู้กระทำผิด
มาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนนี่ยังไม่ทันตี

เจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดงจังหวัดสมุทรปราการ
เขาตรวจค้นกลุ่มวัยรุ่นที่มีท่าทีพิรุษพบอาวุธมีดสามเล่มในตัว
คุมตัวไปตักเตือนและอบรมบ่มนิสัยนะคุณนะ
ไม่ให้ไปก่อเหตุและเอาอาวุธมาทำไม

คุณถ่ายสิอ้าวลงโทษครับ
วิดพื้นไปเลย คนละห้าสิบที นี่ไง
แรงเยอะพลังนะพลังเยอะนักใช่ไหม
งั้นวิทย์พื้นกันวิทย์ห้าสิบที
สก๊อตจำต่อก่อนที่จะปล่อยตัวไปนะครับ
สำหรับงานนามัศกาลองค์พระสมุทรเจดี

ภายหลังจากได้เริ่มจัดงานมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม
บรรยากาศจริงก็เป็นความสุขนะคุณนะ
ทางจังหวัดทางอะไรเขาจัดให้คนมาเที่ยวงาน
ประชาชนมามีความสุขนะฮะ

จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า มาหลายปีแล้ว

มาสร้างความทุกข์ให้กับชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้านะครับ